เพราะว่าเป็นปฏิบัติการที่เราต้องส่งกำลังใจ

ให้กับเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าด้วยนะครับ
เพราะว่าดอยเสมิงที่จังหวัดเชียงใหม่

กลายเป็นดอยแห่งเพลิงไปเลย
ใช่ค่ะคือไฟเนี่ยมันแดงฉานออกมาแบบนี้เลยนะ

แล้วก็เกิดไฟป่าขึ้นตั้งแต่เมื่อวานช่วงเช้า
กระทั่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการตลอดทั้งวัน
และสามารถที่จะควบคุมเพลิงไว้ได้ระดับหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าไฟมันเกิดปะทุขึ้นมา
เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติการตลอดทั้งคืนอีกนะฮะ
จนถึงเช้านี้แล้วคุณดูภาพนี้
เป็นคลิปที่ทีมข่าวของเราถ่ายเอาไว้นะครับ
ปรากฏว่าจากดอยเสมิงกลายเป็นดอยแห่งเพลิงแล้วนะฮะ

บนดอยบริเวณบ้านสาลาตำบลเสมิงใต้

ก็เพลิงลุกไหม้ตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าขุนขานเสมิง
เหยียวไฟกรมป่าไม้แล้วก็ชุดอาสาดับเพลิงของหมู่บ้าน
ได้เดินเท้าครับขึ้นไปเพื่อจะดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้อยู่นะครับ
แล้วก็พื้นที่ที่เกิดไฟป่ามันอยู่ใกล้กับชุมชนด้วย
เป็นพื้นที่ที่มีอุปสรรคเข้าถึงยากเพราะเป็นพื้นที่สูงชันครับ
เป็นผาหินและเป็นป่าไผ่แห้งไฟมันจึงลุกลามไหม้รุนแรงอย่างรวดเร็ว
ควบคุมได้ยากด้วยนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงต้องทำแนวกันไฟ
ไม่ให้ไฟมันลุกลามเพื่อแล้วก็ไม่ให้ขยายวงกว้างนะครับ
แล้วก็มีการประสานเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ในการที่จะนำน้ำขึ้นไปโปรยดับไฟ
ในจุดที่เจ้าหน้าที่ภาคพื้นไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปถึงนะครับ
ก็ใช้ทุกยุทธโปรกรณ์แล้วนะคุณนะทั้งกำลังพลทั้งอุปกรณ์ต่างนะครับ
โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ส่งฮอสองลำเนี่ยแหละฮะ
เข้าสนับสนุนแล้วก็มาตักน้ำตรงนี้โปรยน้ำบนพื้นที่ดอย
เพื่อจะดับไฟป่านะครับคือ บินขึ้นบินลงแบบนี้หลายสิบเที่ยวนะคุณ
กระทั่งช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับสามารถควบคุมไฟป่าที่เกิดขึ้นได้บางส่วน
แต่เนื่องจากในช่วงค่ำก็มีกระแสลมพัดเข้ามาแรง
ไฟป่าจึงปะทุขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็ลุกลามขยายวงกว้าง
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังกัน
ในการเข้าดับไฟป่าในช่วงกลางคืนตลอดทั้งคืน
ใช่ค่ะโอ้อย่างนี้มันก็ส่งผลกระทบเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมคือจากเหตุการณ์ไฟป่านี้
เพราะเขากลัวเรื่องของฝุ่นควันพิษสะสมในอากาศ
มีการจัดอันดับเมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดในโลก
แล้ววันนี้ค่ะเชียงใหม่บ้านเราเนี่ยติดอันดับอยู่อันดับสามของโลก
เอาจริงคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นยอดเป็นตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะคะตอนสิบโมงเนี่ย
ก็มีการรายงานความคืบหน้าการดับไฟป่านะคะ
ว่าตอนนี้ในพื้นที่ยังคงมีไฟไหม้ป่า
แล้วเดี๋ยวก็จะต้องมีการเอาโดรนมาบินสำรวจบินตรวจการ
รวมถึงชี้เป้าให้กับเจ้าหน้าที่ชุดเดินเท้าไปปฏิบัติการด้วยนะคะ
ซึ่งการปฏิบัติการทางอากาศศูนย์ปฏิบัติการการบินภาคเหนือ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็มีการเอาเฮลิคอปเตอร์มาทิ้งน้ำดับไฟป่าสี่สิบเที่ยว
ปริมาณน้ำนี่คือสองหมื่นลิตรนะคะ
เพื่อที่จะดับไฟป่าแล้วก็ควบคุมการลุกลามของไฟ
ซึ่งก็สามารถทำได้บางส่วนนี่เฮลิคอปเตอร์ที่ไปทิ้งน้ำดับไฟ
คือตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ขอรับการสนับสนุนฮอจากกระทรวงทรัพย์เพิ่มเติมด้วย
ในการที่จะขนน้ำแบบนี้ขึ้นไป
ดับเพลิงที่เกิดขึ้นตรงหน้าผาสูงชัน
ตรงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปไม่ถึงนะครับ
ก็ยังไม่มีรายงานออกมาว่าตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วหรือยัง

เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ภาคพื้นเองก็ยังทำงานอยู่ในป่าอย่างเต็มที่เลย
เจ้าหน้าที่ที่บินฮอก็ทำงานเต็มที่เหมือนกัน
รวมถึงทางอาสาของชาวบ้านเนี่ยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่เหมือนกันนะคุณ นะ นะครับ ใช่ ค่ะ

ยังไม่สามารถที่จะดับเพลิงได้นะครับ

หน่วยดับไฟป่าทุกคนเลยนะฮะ